ก็มีการชุมนุมเรียกร้องกัน

ของนักเรียนของสิทธิ์เก่า
ของผู้ปกครองของครูด้วย

คนมีชื่อเสียงเรียนอยู่เยอะนะครับ ใช่นะฮะ โรงเรียนดังค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขานัดชุมนุมกันเพื่อประท้วงแล้วก็เรียกร้องให้ผู้มนุยการโรงเรียน
ชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องการบริหารงานที่ไม่โปร่งใส
ผู้อำนวยการโรงเรียนเซ็นคาเบรียนก็คือนายวินัยวิริยวิทยาวงศ์นะครับ
ผู้ที่มาชุมนุมเรียกร้องเนี่ยระบุว่าผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรวินัย
มีเรื่องไม่โปร่งใสหลายเรื่องนะครับ
ตลอดการทำหน้าที่มาห้าปีนะฮะ
ทั้งเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่แย่ลงแต่ค่าเทอมแพงขึ้น
อาหารกลางวันก็ไร้คุณภาพ
จัดเลี้ยงตรุษจีนฉลองงานวันเกิดส่วนตัวให้กับตัวเอง
เอาเงินโรงเรียนเจ็ดสิบล้านบาทไปลงทุนในนามส่วนบุคคล
มีการเบิกเงินไม่เป็นไปตามขั้นตอน
ใช้อำนาจบีบบังคับค่าใช้จ่าย
งานเลี้ยงปีสองพันสิบเจ็ดไปอีกสองล้านหกแสนบาท
โดยไม่มีใบเสร็จค่าใช้จ่าย

ตั้งแต่ช่วงเช้าสายจนเที่ยงเนี่ยผอไม่ออกมาไม่ออกมา
ที่สุดแล้วต้องยอมออกมาแล้วก็เจรจากัน
กับตัวแทนของผู้ที่เข้ามาชุมนุมเรียกร้องนะครับ

สรุปแล้วภูมิในการโรงเรียนก็ยินดีทำตามข้อเสนอสองข้อ
หนึ่งก็คือให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อร้องเรียน
เรื่องการบริหารงานไม่โปร่งใสนะครับ
แล้วก็สองยอมยุติบทบาทการเป็นผู้มนุยการโรงเรียน
ซึ่งทางโรงเรียนก็จะทำหนังสือถึง
เพื่อให้ส่งคนอื่นมาทำหน้าที่แทน

คือให้ผมยุติเป็นผอ.
นั่นคือข้อที่ท่านอยากฟังที่สุด
มีบางคนอ้างถึงในอดีตด้วยซ้ำ
ว่าถ้าเซ็นทะเบียนไม่ต้องการผมนะผมไปของผมเอง
ยังยังยืนยัน
ผมยังยืนยันคำนั้นอยู่
อ่าที่สุดก็ยอมออกจากตำแหน่งนะฮะ
ทางสิทธิ์เก่าทางคนที่เขาชุมนุมเขาก็พอใจนะครับ
บอกว่าจะรอผลการตรวจสอบเรื่องความโปร่งใส
ซึ่งให้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนต้องมีผลออกมาว่ายังไง